อยู่ข้างล่างชั้นล่าง

พี่ ขอ กระเทียมกับใบมะกรูดทอดด้วยนะผับลับ

ข้างล่างที่ดูเป็นเป็นร้านลาบเป็ด
แต่ว่าข้างบนมันไม่ใช่ไง แล้วพอมันไม่ใช่ปั๊บเนี่ย อ้าว

นี่เขาไปตรวจตอนตีสามวันเสาร์

ห้าเสือโดนเด้งเลยค่ะ

พนักงานเป็นไงเชื่อไหม ลงแล้วบุกโอ้นี่กำลัง

และสกรีนเสื้อว่าแบบเป็นพนักงานเหมือนลาบเป็ด

ที่เห็นเยอะเนี่ยดอมจับได้สองร้อยห้าสิบคนเลยนะ

ใช่คืออาคารตรงนี้มันเป็นตึกสามชั้น

ใช่ไงทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องนี้
แต่ว่าให้ดูคำสั่งที่มันออกมาก่อนเมื่อวานบ่ายสองน่ะ
คนที่ลงนามเนี่ยคือพันธุ์ตำรวจเอกเกียรติกุลสนทิเนน

บอกว่าเป็นเป็นคำสั่งนะคะที่ให้ตำรวจสนปทุมวันเนี่ย
ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลหก
โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมเอาหมายความว่าอะไร
หมายความว่าย้ายขาดค่ะไม่ได้กลับไปตำแหน่งเดิมแล้ว
ก็คือการเด้งห้าเสือสนปทุมวันก็มีทั้งผู้กำกับสนปทุมวัน
รองผู้กำกับป้องกันและปราบปรามรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวน
สารวัตรป้องกันปราบปรามแล้วก็สารวัตรสอบสวนนะคะ
แล้วก็มีการให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อได้จริงที่เกิดขึ้นนะ
ถ้าเกิดว่าพบว่ารู้เห็นหรือว่าปล่อยประละเลยเนี่ย
แน่นอนจะต้องโดนลงโทษทางวินัยด้วย
แล้วถามว่าไอ้ที่ย้ายที่เด้งห้าเสือเพราะอะไร
เพราะว่าชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเนี่ยนำกำลังไปทลายเป็นผับลับแหละ
อ๋อเหรอ ใช่ตีสามของวันที่หนึ่งอะเมื่อวันเสาร์เมื่อวาน
ไม่ใช่ว่าเปิดเปิดดักนักท่องเที่ยว
สมมุติว่าดื่มกินกันจนเต็มที่จะกลับแฮงกินลาบเป็ดก่อน

เปิดเป็นแบบร้านร้านลาบเป็ดบางหน้า
แล้วข้างบนก็กลายเป็นผับเนี่ยนะคะ
ดูไหมดูไหมตอนที่แบบเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง

โอ้โหกำลังตื๊ดเลยคุณผู้ชม
เลย ใช่ค่ะพิกัดอยู่ตรงไหนอะ

ด้านล่างนะที่บอกว่าเป็นร้านลาบเป็ด
ชื่อว่าเจนิ่มยะโสรองเมือง

ดัดแปลงเป็นผับลับนี่ตึกนี้ตึกนี้
รู้สึกว่าจะอยู่ใกล้กับไอ้สะพานยศเส

แล้วแล้วชั้นสองชั้นสามเขาติดเป็นแผ่นเก็บเสียงอะ
มีทั้งเครื่องเสียงไฟแสงสีเปิดเพลงกระหึ่มเลย

ไม่มีใครรู้ว่านี่คือผับลับหรือเปล่า

แต่สกรีนเป็นร้านลาบเป็ดเลยนะ

ต่ำกว่ายี่สิบมีไหมมีมีอยู่ยี่สิบห้าคนค่ะ
ก็เป็นเยาวชนสัญชาติลาว ยี่สิบเอ็ด คน แล้วก็เป็นเยาวชนคนไทยเนี่ยแหละ สี่ คน
เจอพนักงานในร้านก็เป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวผิดกฎหมายอีกเจ็ดคน
โหหลายอย่างนะ หลายอย่างนะใช่
ต้องโดนอะไรบ้างล่ะหลายอย่างขนาดเนี้ย ครับ
จับกลุ่มเจ้าของร้านเอาก็แจ้งสี่ข้อหาเลย
เปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลกับคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาห้ามขายแล้วก็จ้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นตอนตีสามของวันเสาร์ใช่ไหม
ตอนกลางวันลงพื้นที่ไปดูหน่อยละกัน

เออไหนดูกลางวันนี่ดูกลางวันนี่มันชัดๆนี่มันเป็นยังไง

นี่แหละก็มีพวกเครื่องครัวต่างเอาวางอยู่แบบเต็มร้านเลยเก้าอี้
พอส่องเข้าไปดูข้างในก็จัดวางเอาไว้เป็นระเบียบเห็นไหม
ก็มีรูปเมนูอาหาร ว่ามีอะไรบ้างอันนี้ เออ
แต่ชั้นสองชั้นสามล่ะถ้าเกิดมองจากข้างนอกนะเขาเอา
เป็นแผ่นไม้อะเนี่ยมาปิดไว้ ตีปิดไว้
ทึบไว้นะไงดอม เออ มองไม่เห็นหรอกว่าข้างบนจะเป็นแบบผับเผิบอะไร
ทีนี้เดินไปถามในซอยซอยที่ติดอยู่กับตึกนี่แหละ

รู้ไหมคุณป้ารู้ไหมคุณน้ารู้ไหมพี่รู้เปล่า
ผับนี้ใครเป็นเจ้าของทุกคนก็แบบก็สายหัว
แต่พอถามว่าเอางี้เอาใหม่ถามใหม่
รู้ไหมว่าในซอยนี้มีผับลับอยู่

ชาวบ้านบอกโอ๊ยรู้มาตั้งนานแล้ว

ก็เสียงมันดังจำได้ป่ะที่บอกว่ามีแผ่นกันเสียงแล้วอะ

ข้างในมันต้องกระหึ่มมาก ใช่ไง
นี่ขนาดมีแผ่นไม้มีแผ่นซับเสียงแล้วนะ
นอกจากเสียงแล้วเขาบอกว่ารถมาจอดเยอะ
รถมาจอดทีเป็นร้อยคันแล้วก็บางที

บางครั้งยังมีรถตำรวจสายตรวจมาจอดด้วย
ก่อนหน้านี้เคยมีตำรวจสายตรวจมาแล้ว

ถ้ามองในโลกสวยนะ แวะกินลาบเป็ด อ่า
ชาว บ้านในซอยอภิเบิร์ต เอางี้ ถามงี้ มาเซ็น มามา มาเซ็นกล่องแดงเหรอ
ถ้าเกิดชาวบ้านในซอยได้ยินเสียงดังลอดออกมาจากตึก

ทีนี้ก่อนที่ทีมข่าวจะกลับเนี่ยนะคะชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกว่า
จริงแล้วเจ้าของตึกนี้นะเป็นบริษัทเอกชน
อยู่ห่างจากตึกที่ตั้งผับลับไม่ถึงโล
ทีมข่าวก็แบบว่าเหรอก็เลยถามไปที่บริษัทนั้นน่ะ
ได้รับคำตอบว่าอ๋อตึกนี้เหรอให้คนอื่นเช่าตึกไปแล้ว

เขาก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลให้รายละเอียดอื่น
นี่แหละชาวบ้านรู้มีผับลับ
จริง ร้านนี้ เป็นที่นิยมในหมู่คนชาวสปปลาว เจ้าหน้าที่ ไม่รู้

เขาจะมีแฮชแท็กของเขาเลยนะลาบเป็ดสะพานยศเส
โอ้โหคลิปเต็มเลย คลิปตรงผับลับนั่นแหละ อ๋อเหรอ
เขาถ่ายไว้มันก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยทำไมพวกเราไม่เคยรู้
แต่ว่าเมื่อกี้ภาพข้างในผับคนเพียบ

ไปจับนี่ฝ่ายปกครองล้วน

ก็นี่ถึงโดนเด้งไง อ๋อ
นึกดูดีผมพูดให้ไกด์แค่นี้พอไปข่าวต่อไป